คุณผู้ชมฮะการประชุมครม.ในวันนี้นะครับ
ให้เข้าใจตรงกันนะฮะว่าขณะนี้
แต่ใช้คำแบบที่คุณหมอทวีสินได้ชี้แจงออกมา
ก็คือห้าจังหวัดนี้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

สีแดงเข้มเหรอสีแดงกำอย่างนี้เหรอฮะ
แต่ใช้คำเดียวกันคือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยมีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ขณะที่รัฐมนตรีคนอื่นก็นั่งประจำการ
อยู่ที่กระทรวงต้นสังกัดของท่านเองนะฮะ
ทั้งนี้นายกได้กล่าวตอบผู้สิทธิ์ข่าวด้วยสีหน้าเหนื่อยนะครับ
ภายหลังจากถูกถามว่าสรุปแล้วท่าน ห้า จังหวัด
ก็คือสมุทรสาครชมบุรีระยองจันทบุรีและตราดเนี่ย
จะเรียกได้ว่าเป็นการล็อกดาวน์อย่างที่นายสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขโพสต์ข้อความหรือไม่นะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีตอบเพียงสั้นว่า
ไปอ่านเอาและทำความเข้าใจว่าอะไรคือล็อกดาวน์อะไรคือไม่ล็อกดาวน์
ผู้สื่อข่าวยังถามนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้ที่เปลี่ยนแมสเนี่ย
เพราะถูกทั้งวิพากษ์วิจารณ์

คือคือเมื่อวานจริงนายกก็ออกมาพูดแล้วนะ
ว่าเนี่ยคือเวลาผมลงพื้นที่ใส่แมสมีวาวเนี่ย

แต่ในโลกโซเชียลบอกแบบนี้ใช้ไม่ได้ในสถานการณ์โควิด
แต่สมมุติถ้าเกิดนายกมีเชื้อ
เชื้อนั้นมันจะออกมาทางวาวแล้วก็มาแพร่เชื้อสู่คนอื่นไง

ท่านเป็นผู้แพร่เชื้อใช่ไหมฮะเลยถูกวิภาควิจารณ์หนักเลย
ว่าท่านเปลี่ยนแมสเป็นหน้ากากผ้าเหมือนเดิมแล้ว
เพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่หรือไม่
นายกนิ่งเฉยฮะไม่ตอบคำถามนี้
ในใจท่านคงบอกเออเอาหัวไปคิดเรื่องอื่นดีกว่าเนี่ยเหรอ
อย่างไรก็ตามในการประชุมคอรมอลวันนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีได้เริ่มต้นกล่าวกับที่ประชุม
บอกว่าสำหรับสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่กำลังระบาด
เราก็ได้บูรณาการแก้ปัญหาอยู่ในขณะนี้อย่างเข้มข้น
คาดว่าปีนี้น่าจะสูญเสียน้อย
แต่ปรากฏว่ากลับมากกว่าปีที่แล้ว

นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวว่าในที่ประชุมนะครับ
บอกว่าขอให้มีความเข้าใจให้ตรงกันว่า
ยังไม่มีการล็อกดาวน์เพียงแต่ห้าจังหวัดนั้น
ขอเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มข้น
ใช้ชื่อว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
เข้มงวดเข้มข้นมากกว่าจังหวัดอื่น
ทั้งที่อยู่ใน ยี่สิบแปด จังหวัดสีแดง

โดยจะมอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ดูแลและพิจารณา
ตัดสินใจในการออกคำสั่งออกประกาศต่างนะครับ
สำหรับบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นนะฮะ
ก็เพิ่มความเข้มงวดในมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
โดยได้ขอความร่วมมือผู้สิทธิ์ข่าว
ไม่ให้รุมสัมภาษณ์แหล่งข่าวในระยะใกล้ชิด

เครื่องกั้นมีอะไรเนี่ยยืนกันห่างแบบห่วงหน่อยนะฮะ

แล้วก็มีการใช้เชือกกั้นเว้นระยะห่างนะครับ
อกจากนี้ในการแถลงข่าวนายยกรัฐมนตรี
โดยจะไม่มีการเปิดห้องแถลงข่าวให้สื่อมวลชน
ได้รับฟังโดยตรงด้วยนะครับ